คือมีแรงงานกลุ่มหนึ่งเนี่ยลักลอบหนีจากประเทศตัวเอง
มานะคะเข้าสู่ประเทศไทย
แล้วปรากฏว่าลักลอบหนีไปไหนไม่หนีค่ะ
หนีอยู่ในป่าละเมาะแล้วป่าเนี่ย
อยู่ใกล้กับบ้านพักตำรวจก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง เปิดเลยออกมานั่งลงไง เออนั่นแหละมันอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละนั่งงั้นแหละ จะได้หายใจได้ไม่ต้องลงมา
นี่แหละค่ะตำรวจให้บางส่วนลงมานั่งข้างล่างนะคะ

เดี๋ยวจะบอกว่าจำนวนทั้งหมดกี่คน
แต่เอาเป็นว่าตำรวจถึงกับตกใจเลยนะคะ

ขณะที่ร้อยตำรวจตรีกันรอดมาเป็นรองสารวัตรสพวังเจ้า
แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือภรรยาของรองสารวัตรนะคะ

แล้วไปจอดซุ่มในป่าละเมาะตรงนี้
แล้วมันอยู่ใกล้กับบ้านพักคุณตำรวจนะคะ

บ้านคลองเชียงทองตำบลประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะ
แล้วเห็นไหมคะสั่งให้บางส่วนลงมานั่งข้างล่างก่อน
แล้วอีกกว่าสิบคนเห็นไหมพอเปิดท้ายออกมา

เบียดเสียดยัดเยียดกันแบบนั้นพี่เบิร์ตเดากี่คน

เอาทั้งหมดเลยคือสิบแปดคน
กันมาในรถกระบะคันนี้ค่ะ

คือลำพังรองสารวัตรคนเดียว
ควบคุมไม่ไหวนะคะต้องโทรประสานให้กำลังเนี่ยมาเสริมนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วสามารถไปรวบตัวได้นะคะ
คนเป็นแรงงานชาวเมียนมา
คนนี่แหละค่ะเป็นคนขับรถกระบะแล้วก็เป็นคนดูต้นทางนะคะ
คนขับรถกระบะรถต้องสงสัยชื่อว่านายอนุชาแทร่เกลืออายุ ยี่สิบสอง ปี
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์คอยดูต้นทางสองคน
นายพงเทพอายุ ยี่สิบห้า ปี กับนายประสิทธิ์อายุ สิบเก้า ปี เขา ให้ค่าเที่ยวเรา
เมียนมาสิบแปด ไทย สาม ยี่สิบเอ็ด คนค่ะผู้ต้องหานะคะ ได้ไล่ หัว เท่าไหร่ หัว
สุดท้ายแล้วก็ต้องรวบตัวไปที่สพวังเจ้า
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ตำรวจเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะมาเจอแรงงานกลุ่มนี้
ตัวเขาเองกับภรรยาจะออกจากบ้านพักด้านหลังปั๊ม
เพื่อไปซื้อกับข้าวบังเอิญบังเอิญ
สังเกตเห็นรถเนี่ยเอ๊ะมันผิดสังเกตฮะ

คือถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรผิดทำไมต้องซ่อนขนาดนั้น

คนขับค่ะก็ไม่รู้ด้วยว่าตรงนั้นเป็นหน้าบ้านของตำรวจ
แล้วสังเกตเห็นว่ามีชายแปลกหน้า
ป้วนเปี้ยนลักษณะคือดูต้นทาง

ตอนที่ไปสอบถามเนี่ยถือปืนลูกซองยาวประจำกายไปด้วยนะคะ

ภรรยาเป็นคนถ่ายคลิปจนกระทั่งพบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานเมียนมานะคะ
จากการพูดคุยกับแรงงานชาวเมียนมาบางส่วนที่พอจะพูดไทยได้นะคะ
ให้การบอกว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่ไทยนี่แหละ
ทำมานานกว่า สอง ปี แต่พอเจอโควิดระบาดรอบแรก ก็เดินทางกลับเมียนมา
หนีเสือป่าจราเข้สถานการณ์บ้านตัวเองก็พอกับไทยอะ
ตัดสินใจกลับมาไทยดีกว่านะคะก็เลยตัดสินใจค่ะจ่ายค่าหัวคิวให้กับนายหน้า
ที่พาเดินทางลักลอบเข้าไทยคนละหนึ่งหมื่นบาทเดินทางข้ามแม่น้ำเมย
ลัดเลาะมาตามช่องทางทางธรรมชาติสองวันสองคืนยอมอดข้าวอดน้ำ
แล้วสุดท้ายมาขึ้นรถที่นายหน้าจัดหามาให้แล้วพามาซุ่มตัวอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ
สุดท้ายตำรวจจับได้นะคะแน่นอนว่าต้องดำเนินคดีกับทั้งหมด
ส่วนชาวเมียนมาทั้ง สิบแปด คนก็ต้องมีการผลักดันกลับประเทศต่อไปนะคะ
เดี๋ยวต้องชื่นชมนะ ช่วยกันทำมาหากินนะ